การตีบทสำหรับการแสดงละครใน เป็นการใช้ศิลปะในการร่ายรำเดี่ยว
เพื่อสื่อสารถึงความรู้สึกความงดงามของท่วงท่าการร่ายรำ
เมื่อละครในนำเรื่องรามเกียรติ์มาใช้แสดง และมีการรำฉุยฉาย
ซึ่งเป็นการรำเพื่อชมความงาม การรำฉุยฉายก็จะต้องสื่อสารให้เห็นถึงความภูมิใจ
ที่ได้แปลงกายอย่างสวยงาม และการตีบทก็จะสื่อให้เห็นถึงกิริยาท่าทางของตัวละครเดิม
เช่นการรำฉุยฉายมานพที่มีกระบวนลีลาท่ารำผสมกับท่าโขนลิง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน